เมื่อช่วงที่แล้วค่ะเราได้พูดคุยกับคุณปอถึงเรื่องราวของโชนัน
ร้านอาหารจานด่วนสไตล์ญี่ปุ่นสัญชาติไทยกันไป
พร้อมกับชิมสามเมนูเส้นจานเด็ด
ที่มีทั้งอีนานีวะอูด้งเนื้อต้มยำไข่ออนเซน

ความอร่อยและกองทัพเมนูจากร้านโชนันยังไม่หมดเท่านี้

รอนานกว่านี้เดี๋ยวจะชืดกันไปหมด
เอาละครับและอีกสามเมนูแนะนำของทางร้านนะครับ

ตัวนี้นะครับข้าวหน้าเนื้อไข่อองเซ็นครับ
วิธีทานข้าวหน้าเนื้อให้ถูกต้องตามหลักของญี่ปุ่นต้องทำไง

โอเคต้องคนไข่ให้มันอะไรไหมอย่างนี้ไหม

ครับผม

ยังมีไขมันแทรกซึมอยู่บนผิวเนื้อ

เพราะน้ำซอสที่เราต้มจานต่อจานเนี่ยมันก็ซึมซับเข้าไปในเนื้ออย่างดี

ครับอืมอันนี้ไม่แปลกใจทำไมเป็นเมนูสร้างชื่อกับทางโชนันนะ

ปกติแล้วเนี่ยเวลาเสิร์ฟเราจะเสิร์ฟในกระทะร้อนๆเลย
ครับผมแล้วก็เวลาลาดซอสไปด้วยเนี่ยมันจะแบบซูซ่า

มันจะมีไขมันที่ตรงหนังอะไรอย่างเงี้ย

ครับผม ก็คือเป็นตัวซาบะตัวใหญ่จริงจริง แล้วเนื้อมันก็จะแน่นนะครับ
เต็มจานร้อนแบบนี้จริงจริงนะครับผมเอาล่ะนี่ฮะชิมกันหน่อยละกัน
ที่แตกต่างเลยมั้ยเนื้อไม่กระด้าง อืม เนื้อมันนุ่มแล้วก็มีความชุ่ม
ฉ่ำอยู่ข้างในอืมปกติเราทานซาบะที่แบบว่า
มาจากที่อื่นเนี่ยเนื้อมันจะแข็งกระด้างหน่อย
อันนี้ไม่มีความกระด้างเลยครับผมอ้าวเมนูใหม่ของร้าน
ครับของทานเล่นตัวใหม่ครับก็คือเป็นเราเรียกว่าเกี้ยวซ่าพระจันทร์
ทำไมต้องเกี๊ยวซ่าป้าจันครับ เราได้ต้นตำรับสูตรมาจากทางโตเกียว
ครับผม อืม เป็นเกี๊ยวซ่าที่เราทอดด้วยน้ำ แล้วก็เราทอดโดยที่มันจะมีแผ่นแป้งเนี่ย
กรอบอยู่ด้วย เหมือนเป็นเกี๊ยวซ่าสุขภาพอะครับ ครับผม
ทานแล้วไม่รู้สึกผิดเพราะไม่ได้ใช้น้ำมัน มันไม่ได้ใช้น้ำมัน
จะเห็นว่าไส้เต็มจริงจริงครับแล้วก็แป้งบางจนเห็นไส้ข้างในเลยนะครับ
ครับครับ เพราะจริงจริงแล้วตัวเกี้ยวซ่าพระจันทร์เนี่ย คือน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้าน
นอกจากตัวเกี๊ยวซ่าพระจันทร์แล้ว เรายังมีเป็นเกี๊ยวซ่ากรอบด้วย
ก็คือเอามาทอดแบบกรอบ โดยมีให้เลือก สี่ รสชาติครับ อืมอืม
แล้วก็เป็นผงแบบผงลาบกับปาปิก้า ก็แล้วแต่คนจะชอบรสชาติแบบไหนเลยครับ อ๋อ อืม
กัดเข้าไปนี่ยังบอกว่าแป้งมันนุ่มมากมากนะครับ
แล้วก็มีความหอมของเครื่องที่อยู่ข้างในอย่างเต็มปากเต็มคำจริงนะครับผม
อยากจะมากินที่ต้องมีตังค์เท่าไหร่เนี่ย จริงๆไม่ต้องเท่าไหร่เลยครับ
เพราะว่าอย่างข้าวหน้าเนื้อข้าวหน้าหมูเนี่ยเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบเก้า บาท
ทำไมถูกจังจริงเหรอ เนื้อนำเข้านะ ครับ ครับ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

จากร้านโชนานไม่รู้ว่าตอนนี้เฮียน็อตและแฟนๆรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องเกิดอาการท้องตึงหนังตาหย่อนกันหรือยังนะคะ
แต่เดี๋ยวค่ะเพราะร้านเส้นที่เราคัดสรรมานั้นยังไม่หมดเท่านี้
เพราะเรายังมีอีกหนึ่งร้านซึ่งเป็นคาเฟ่เก๋ชิคคู
พอดูรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน

นี่มัน Saturday นะคะ ร้าน เปิดเหรอ?
สวัสดีครับคุณเจนและคุณจ๋านะครับผมสวัสดี ค่ะ

ไม่ใช่ เอา แต่ว่าทำให้ทุกวันเป็นวันอาทิตย์แค่นั้นเอง ไม่ใช่ค่ะ เหรอ

อยากให้ทุกวันเป็นวันอาทิตย์

เราก็แบบเออได้ไปลองไปร้านอาหารตามท้องที่ต่าง

เหมือน เป็นวันอาทิตย์ทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยอยาก เอา feel นั้นอะจับมันมาอยู่ที่กรุงเทพ อืม อืม อืม
อืม ซึ่งถ้ามาที่นี่จะได้เจอเจ้าของร้านอยู่ทุกวัน บ้าง

ทุกวันเลยนะเพื่อจะได้ใกล้ชิดกับลูกค้าจริง
ตามมุมต่าง ใช่ค่ะบางทีแบบคุยกันก็ไม่ได้คุยเรื่องอาหารอย่างเงี้ย
คุยกับลูกค้าก็แบบไปถึงเรื่อง มีเปีย่ โนบ้าง คุยเรื่อง ปลาบ้างมใช อืมอืม
คุยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเหมือนเป็นเพื่อนกันมากกว่า
พูดตรงนี้ก็ดีแล้วจะพูดถึงคอนเซ็ปต์การตกแต่งของร้านคืออะไร
จริงๆแล้วตอนแรกอะเราไม่มีชื่อเรียกให้มันเลย
เพราะว่า มันเป็นอะไรที่แบบตามใจเราที่สุดแบบรู้สึก ยังไงก็จะแต่งอย่างนั้น อืมครับผมอืม ใช่
ถ้าให้มาแต่งตอนนี้มันก็จะไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิมแล้ว
ก็เลยแต่มีคนถามเยอะก็เลยไปหาข้อมูลมาว่าแบบเนี้ยมันคืออะไร เออ
ก็อย่างที่เราบอกแบบอยากทำอะไรก็ทำ
เป็นศิลปะแบบที่ความรู้สึกสำคัญกว่า
กว่าผลงานสุดท้ายที่ออกมา อะไรเงี้ยค่ะผลงาน

อยากให้ตรงนี้เป็นยังไงก็ใส่มันเข้าไป

แน่นอนว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในร้านก็เป็นตัวของเจ้าของนี่แหละ

พวกงานวาดรูปต่างนะนี่ของใครบ้างเนี่ย

ก็ส่วนมากสีน้ำจะเป็นพี่เบิ้ลวาด แล้วก็รูปวาดก็เป็นพี่เบิ้ลวาดค่ะ อืมอ่าแล้วเราสองคนทำอะไรบ้างเนี่ย

มีเหมือนกันใช่ว่าทั้งคู่เนี่ยชอบงานศิลปะเช่นเดียวกัน

แล้วอย่างงานศิลปะที่แต่ละคนชอบนี่แตกต่างยังไงชอบแบบไหน
ของเจนส่วนมากจะเป็นดีไซน์มากกว่า
อยู่แล้ว ใช่แล้วก็เอามาใช้ในร้านนี้ด้วย
ไม่ว่าจะเป็นแบบรูปวาดหรือว่าการตกแต่งหรือว่าอาหาร

ใช่ เข้ากันเข้ากันได้ จ๋าล่ะ

แต่ว่าพอเราไปเรียนเราเรียนดีไซน์แล้วเรารู้สึกว่ากระบวนการมันน่าสนใจ
แล้วมันเอามาใช้นอกจากเรื่องอาร์ตได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วทีนี้ไอ้ศิลปะกับอาหารนี่มันมารวมกันได้ยังไง
จริงๆแล้วมันธีมเดียวกันเลยทั้งร้านเลยค่ะ
ใช รู้สึกว่าตอนนั้น่ อะอยากกินอะไรมากที่สุดก็ใส่ลงไป
อย่างเช่น signature ของเราพาสต้าน้ำพริกนรกไข่กุ้ง
คือทุกเมนูที่เกิดในร้านแห่งนี้เกิดจากความพอใจของเจ้าของร้าน

อยากทานยังไงอยากให้คนที่มาเขาทานยังไง

มันก็จะมีธีมที่คุมอยู่ก็คือเป็นอาหารที่คนไทยคุ้นเคย
กินง่ายแต่ว่าเราทำให้มันแบบพิเศษ มาก ขึ้นพิเศษขึ้น
อยากจะเห็นแล้วว่าอาหารที่ว่าเนี่ย

เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
เมื่อความเป็นออทิสมารวมตัวกัน

อาหารก็จะมีความติสไปด้วย
อย่างที่คุณเจนกับคุณจ๋าบอกนั่นแหละค่ะ
อาหารของที่นี่เกิดจากความอยากจะใส่อะไรลงไป
แบบไม่ต้องแคร์เวิลด์แคร์แคล
แต่ละจานก็เลยจะดูแบบล้นสักนิด
แต่บอกเลยนะคะว่าถ้าได้ชิมแล้วก็กระหน่ำไลค์ให้รัวเลยล่ะค่ะ

ช่วงหน้ากลับมาสืบสาวราวเส้นกันต่อค่ะ